อย่างเช่นแบบว่าแพ้อากงอากาศน้ำมูกไหลไอจามมันก็เกิดขึ้นได้
โดยช่วงนี้ฝนตกด้วยใช่ไหมโดนฝนนิดหน่อยบางคนก็มีอาการได้
แต่ไม่ได้มีแค่คนนะคะที่จามได้แพ้อากาศได้
เจ้าตัวนี้ก็จามจามจามไม่หยุด

ใกล้กับตรงที่คลื่นมันจะสาดมา
ยับไปตรงโขดหินหน่อยก็ได้ถ้าจะนอนตากแดดอะ
เอาจริงน้องก็อยากโดนแดดด้วยโดนน้ำด้วยไปพร้อมกัน
สุดท้ายทนไม่ไหวจึ๋งเดี๋ยวจาม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาจริงนะไม่เคยเห็นแบบสัตว์แบบนี้จาม
อย่างอย่างหมาแมวเราเคยเห็นว่าเขาจามได้

ก็คงเกิดอาการจามแบบนี้ได้เหมือนกันแหละ
อยากจะจับน้องขยับขึ้นมาอย่างที่คุณชนะบอก

จะได้ไม่โดนน้ำจะได้ไม่จามเดี๋ยวจะป่วยเป็นหวัดเอานะ